แก๊งเพื่อนลากศพโจ
กระสุนเจาะหัวอ้างปืนลั่น

คุณผู้ชมลองคิดดูนะครับ

เพื่อนเป็นไรอะเพื่อนทำปืนลั่น

เพื่อนทำปืนลั่นใส่ตัวเอง อ๋อเหรอ
คุณผู้ชมเชื่อไหมดอมเชื่อไหม
น้ำแข็งเชื่อไหม มันแปลกอะพี่เบิร์ต

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่คอนโดมิเนียมห้าชั้น

กรุงเทพมหานครช่วงดึกเมื่อวาน

ศพในวีมสมุทรคำอายุยี่สิบปี

และมีแผลถูกยิงด้วยปืนนะ

เข้าศีรษะด้านขวา เหรอ?

เข้าศีรษะด้านขวา

แล้วเจอเพื่อนผู้ตายสามคนมา

มีพิรุษ อ่านี่ตำรวจว่านะ อะ
บอกเนี่ยผมลากลากเพื่อนลงมาเนี่ย
ตำรวจอ้าวให้การแบบนี้ใช่ไหม
ไปโรงพักแล้วก็ยึดปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดได้กระบอกหนึ่ง
ก็มอบหมายให้ทีมกู้ภัยครับนำศพในวีม
ส่งโรงพยาบาลสิริราชให้แพทย์ชนสูตร
จากการสอบถามนายอานิรุธแตงเหลือง
คนนี้เป็นคนที่อาศัยอยู่ในคอนโดนะไม่ใช่กลุ่มเพื่อนนะ
คนที่เขาใส่อยู่ในคอนโดบอกผมนั่งกินข้าวอยู่ชั้นล่างอะพี่
มีรุ่นน้องที่เป็นกู้ภัยนะครับอยู่ห้องติดกับผู้ตายเนี่ย
มาขอให้ช่วย มาขอให้ช่วยก็เลยรีบวิ่งไปดู
ก็เห็นในวีมเนี่ยนอนหายใจน้อยแล้วหายใจรวยลินแล้ว
จากนั้นเขาก็รีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่นำมาตรวจสอบครับ
พอถามข้อมูลจากเพื่อนผู้ตายก็บอกปืนลั่น
แฟนของผู้ตายเล่าบ้างบอกว่าโอ๊ยเพิ่งเจอกันเมื่อเช้า
พี่ก็คุยกันปกติแล้วนัดกันว่านะเดี๋ยวจะแวะมารับช่วงค่ำนะจะพา
จะพาเธอไปหาแม่หมายถึงผู้ชายวีมเนี่ย
จะไปรับแฟนแล้วจะ พาไปหาแม่ไม่คิดเลยว่าจะมาเกิดเหตุนี้ เออ
ล่าสุดจากการสอบปากคำเพื่อนผู้ตายอ้างว่า
ปืนก็เป็นของผู้ตายนั่นแหละก่อนเกิดเหตุผู้ตายเนี่ยหยิบปืนมาเล่น

เล่นยังไง ทำไม ลั่นเข้า ขวา ไม่รู้ ที่มันเล่าเข้าขวา
มับขวา เพื่อนมันหยิบปืนมาเล่นแล้วลั่น
จากนั้นเพื่อนก็ช่วยกันลากลากร่างลงมาแล้วกัน
จากห้องพักชั้นห้านะครับส่งโรงพยาบาลแต่มันไม่ทันไง

แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเป็นการปืนลั่นเนี่ย

งั้นมันต้องเล่นคือท่าประมาณอย่างนี้เลยนะพี่เบิร์ต ลั่นลั่น